เรานี่จะพาคุณผู้ชมไปหาผลไม้สุดอร่อยทานที่จังหวัดราชบุรี
ว่ากันว่าตอนนี้นะทุเรียนยอดขายดีมากแล้วก็มีหลายพันด้วยค่ะครับ
ไปดูกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะที่ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่นี่นะเป็นตลาดกลางค้าส่งผักผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันตก
พ่อค้าแม่ค้าทุเรียนร้านค้าส่งกว่ายี่สิบร้านเนี่ย
ก็เลยนำทุเรียนจากภาคตะวันออกและภาคใต้

ทุเรียนเขาก็เยอะอยู่แล้วนะ เอาจริงๆหลายที่ก็ปลูกทุเรียนอยู่นะ ใช่ อืม
แต่ว่าเขานำมาเพิ่มด้วยเพราะมัน เป็นพันธุ์ยอดฮิตยอดนิยม อ่านี่ก็นำเข้ามาอีกหลายที่ไง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองชะนีพวงมณีนกกระจิบก้านยาว
เหล่านี้ยอดฮิตยอดนิยมก็เอามาขายกัน
โดยคุณวสันสุวรรณสิงห์ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายค้าส่งผลไม้ตลาดศรี เมือง ก็
บอกว่าฤดูการทุเรียนที่ตลาดศรีเมืองเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงต้นฤดูผลผลิตทุเรียนยังออกมาไม่เยอะ
ก็ทำให้ราคาทุเรียนสูงกว่าปกติเล็กน้อย
เท่าไหร่บ้างล่ะอย่างทุเรียนหมอนทองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท
พันชนีกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทแล้วคุณดูอุ้ยภูสวย

แกะออกมาแล้วพร้อมทานแบบนี้ก็มี

คุณภัยจิตขออภัยนะคะนายจิตดำรงไกรตรวจพลเจ้าของร้านไก่ตลาดศรีเมือง
เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้าสู่วงการตลาดทุเรียนปีนี้เป็นปีแรกด้วย
ป้ายร้านใหญ่โตเลยนะคะ เออร้านไก่แต่ขายทุเรียน ร้านไก่ นะขายทุเรียน
ทุเรียนนะคะเขาบอกว่าพอขายเป็นปีแรกเนี่ยก็เลยต้องนึกถึงตลาดในกลุ่มลูกค้าก่อนเลยว่า
จะเลือกกลุ่มลูกค้าไหนเขาบอกว่าเขาเลือกทำตลาดในกลุ่มลูกค้าฐานราก
คือเน้นในราคาไม่แพงแต่คุณภาพและรสชาติก็ต้องดีไม่แพ้ทุเรียนคัดเกรดเห็นไหม
บาทเป็นราคาส่งอะหมอนเนี่ยขายแปดสิบเองอะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทางเลือกของผู้บริโภคที่จะได้ไปเลือกซื้อทุเรียนอร่อยใหม่ๆ
เป็นทุเรียนต้นฤดูแบบนี้เราให้เบอร์โทรคุณผู้ชมไว้แล้วกันนะ
ร้านนี้ไก่ตลาดศรีเมืองตั้งอยู่อาคารหนึ่งในตลาดศรีเมืองค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะคะ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า หก นะคะ

ยังมีอีกหลายร้านให้คุณผู้ชมลองเลือกสรรดู
เดียวที่บอกว่าไอ้ทุเรียนตกกงตกเกรดไม่ใช่ว่ารสชาติเขาไม่ดีนะ
เพียงแต่ว่ารูปทรง มันไม่ สวยมันไม่ได้ตามที่แบบว่าต่างประเทศเขาจะขอสั่งซื้อไม่ สวย
แล้วเอาไม้ที่ว่าตกเกรดรูปทรงไม่ได้แต่ข้างในมันอะ

ใช่ให้มองถึงภายใน